มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ตรวจสอบให้ท่านนะครับ
มีภาพของความไม่เหมาะสมของพระสงฆ์ไปกราบไหว้ อดีตพระภาวนาพุทโธ
ค่ะ หรือว่านายจำลองคนซื่อนะฮะ
คือเขาเคยมีคดีตั้งแต่เมื่อปีสามแปดอืมตอนนั้นเป็นพระค่ะ
คดีอาณาจารย์เด็กหญิงก็ถูกสารตัดสินลงโทษจำคุกห้าสิบปี
ตอนนี้พ้นโทษมาแล้วยังมาอยู่ที่วัดที่นครปฐมนะฮะ
มาตั้งตนเป็นสำนักมีคนไปกราบไหว้อันนั้นก็เรื่องหนึ่งล่ะ
แต่มีพระไปกราบไปไหว้นี่สิ มันแปลกนะ
ไปทำพิธีทางสงฆ์ร่วมกันแบบเนี้ยมันมันไม่ใช่แล้วค่ะ
เราไปตรวจสอบด้วยเมื่อวานเนี้ยเราก็ไปหานะพยายามไปดูที่
อดีตพระภาวนาพุทธโธอยู่นะครับแต่ไม่เจอนะ
แต่มีคลิปอะไรปรากฏเยอะแยะไปหมดนะครับใส่ชุดแต่ละวันก็หลากสีสันกันไป
อืมนี่ฮะนี่เป็นภาพวันนี้นะครับ
ฝั่งขวามือส่วนซ้ายมือเป็นคลิปที่ปรากฏเห็นไหม อดีตพระภาวนาพุทโธเนี่ย
หลายรูปมากนะ ใช่เห็นไหม ไปกราบไปไหว้ไปทำพิธีอะไรร่วม

มันไม่ใช่แล้วล่ะใช่ไหมเนี่ย
ยาวัชกรของวัดสัมพรานที่นครปฐม

ก่อนจะมีคดีความถูกแจ้งความฟ้องร้อง
แล้วก็ถูกสารตัดสินจำคุกนะ

ท่านเคยเป็นผู้ที่สร้างวัดแห่งนี้
ทำคุณงามความดีให้กับวัดแห่งนี้ไว้เยอะ
พอพ้นโทษออกมาก็เลยมาอยู่ที่นี่ในฐานะคารวาส
ค่ะเอ๊ะฐานะอะไรนะคะ

คือถ้าจะมาอยู่ในฐานะลูกศิษย์ลูกหาญาติโยม

ก็ไม่ได้มีใครว่า แต่เนี่ยมันมีภาพอย่างนี้ไงเห็นไหมเดินมาเนี่ยข้างหลังนี่ก็มา เข้าใจได้

นี่ฮะ วันนี้เราไปที่วัดสัมพรานนครปฐมนะครับบรรยากาศวันนี้ก็เงียบหน่อย
มีพระลูกวัดมีแม่ชีที่ปฏิบัติธรรมอยู่แต่ก็ไม่มากนัก
เราได้ไป พบกับพระครูกิจจาพุทโธท่านเจ้าวาดวัดสัมพรานท่านปัจจุบันนะครับ
แต่ท่านเจ้าอาวาสท่านไม่ได้ออกมานะครับแต่ก็ได้ได้ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์นะฮะ ค่ะ
ท่านชี้แจงว่าอย่างนี้ ภาพของพระภิกษุหรือว่าสามเณร
ที่ไปกราบไปไหว้อดีตพระภาวนาพุทธโธเนี่ย
ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ไม่ใช่การไปนั่งกราบไหว้กัน
แต่นั่นคือการมาทำพิธีสวดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากตัว
และทำพิธีเจริญมุฒิตาจิตให้กับอดีตพระภาวนาพุทโธเท่านั้น

มันเป็นลักษณะของการต่างคนต่างไหว้
พนมมือยกมือไหว้ระหว่างพระสวดมนต์ เพื่อรับพรอะไรพวกเนี้ย เอาแต่ที่ถือไมค์นี่คือยังไงคะ
นำสวดเหรอคะ ก็ท่านเจ้าวาดวัดสัมพรานบอกว่าเนี่ย
เหมือนกับเราเวลานิมนต์พระมาสวดใช่ไหมเราก็นั่งแต่บังเอิญอาจจะนั่ง
พื้นมันเสมอกันนั่งหันหน้าชนกันพอดี
ถูกต้องนี่คืออดีตพระภาวนาพุทธโธเนี่ยมานั่งรับศิลป์รับพรจากพระสงฆ์
กลับกันอย่างเงี้เหรอคะแต่เอ๊ะแต่มัน
จังหวะลีลามันก็จะดูขัดหน่อยนะ
หรือว่าคลิปนี้จริงเขาเล่นย้อนหลังหรือเปล่า

ให้ข้อมูลกับเราว่าอย่างนี้นะครับ
มันเป็นภาพที่ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
ส่วนเรื่องของอดีตพระภาวนาพุทธโธนะครับ
ท่านจ้าวาดวัดสัมพรานบอกว่า
เอาเป็นว่าตอนนี้อดีตพระภาวนาพุทธโธ
ไม่ได้อยู่ที่วัดสามพรานแล้ว
ตอนนี้กลับไปดูแลพ่อแม่ที่แก่ชรา
อยู่ที่จังหวัดกาลสินค่ะแล้วทางวัดสัมพรานก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่า
เนื่องจากเขาไม่ได้เป็นพระแล้วนี่เป็นภาพในอดีต เขาเป็น ค่ะ
อดีตพระอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้เป็นคาราวาส ก็มี ก็คือเป็นนายอะเนาะ
ที่เขาจะไปไหนมาไหนซึ่งทางหลวงพ่อทางวัดสัมพรานก็ไม่รู้หรอก ค่ะ
เป็นว่าที่เขามาอยู่เนี่ยเขามาอยู่ไม่กี่วันแล้วตอนนี้เขาไปแล้ว
เขามาอยู่ตอนที่เพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำออกมา
ใจผิดกันเฉยๆแล้วลูกเอ้ย อ๋อ ใน

ในตรงนั้นเพราะจริงๆหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้บวชพระอยู่แล้ว
คือท่านก็มามาอยู่ภายในวัดเนี่ยแค่เพียงหนึ่ง

สองก็คือผู้มีอุปการะคุณแก่วัด นะ
อีกอย่างท่านก็ไม่ได้อยู่ประจำลูก
ท่านไปไปมามาระหว่างเยี่ยมเยี่ยมมารดาท่าน
พระน่ะหมายถึงว่ามาเยี่ยมเยียน
มาเยี่ยมเยี่ยนแล้วก็มาอำนวยอวยพร
เห็นว่าท่านออกมาแล้วในนามคณะลูกศิษย์ที่เคยสนิทชิดเชื้อกัน
ก็เลยมามุทิตาจิตด้วยการสวดมนต์ให้
ต่างคนก็ต้องต่างประนมมือรับลูก
แต่พระเนี่ยไม่ได้ก้มลงกราบ
ก็คือแค่เพียงว่ามาสวดมนต์ให้การ
พระก็สวดมนต์ให้ท่านท่านก็สวด สวดมนต์รับ
ท่านเจ้าวาดวัดสัมพรานท่านชี้แจงอย่างนี้
แต่นี่เป็นภาพตอนที่อดีตพระภาวนาพุทธโธพ้นโทษจากเรือนจำมา
แล้วมาอยู่ที่ในอาคารอาคารหนึ่งของวัดสัมพราน
นครปฐมแต่ละวันเขาจะใส่ชุดสีไม่เหมือนกัน
แต่นี่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะเขาจะใส่ชุดอะไรแบบไหนเป็นสิทธิ์ของเขา
คือเอาเป็นว่าหลังจากที่อดีตพระภาวนาพุทธโธซึ่งเคยเป็นอดีตเจ้าวาดวัดสัมพรานนะ
มีโทษอันนี้ชุดนี้ชุดเนี่ยตอนนี้ก็ใส่ด้วยชุดลายพราง

แต่นี่เป็นสิทธิ์ของเขานะเขาจะใส่ชุดอะไรก็ได้นะครับ
ก็เลยมาพำนักอยู่ที่วัดสัมพราน ในอาคารอาคารหนึ่ง
แต่ภาพที่คนเห็นแล้วเขาติดใจสงสัยก็คือว่า
มีญาติโยมไปกราบไหว้ยังศรัทธายังเชื่อถือเคารพอะไรอยู่ก็ไม่เป็นไร
มีการเรียกว่าเป็นหลวงพ่อด้วย
แต่พระที่ไปกราบไปไหว้เนี่ย ท่านเจ้าวาดวัดสัมพรานก็ชี้แจงอย่างที่ฟังเมื่อสักครู่นี้

นายชะนันตชัยพฤกษุการนะครับเป็นวัยยาวัชกรของวัดสัมพราน
ชี้แจงว่าสถานะตอนนี้ของอดีตพระภาวนาพุทธโธก็คือ คารวาส
ก็คือประชาชนคนหนึ่งที่มาปฏิบัติธรรมเท่านั้น

และยืนยันว่าตอนนี้ อดีตพระภาวนาพุทโธไม่ได้อยู่ที่วัดสัมพรานแล้ว
กลับไปดูแลแม่ที่อายุเยอะนะอยู่ที่ต่างจังหวัด
ส่วนเรื่องการสวมชุดของอดีตพระภาวนาพุทโธ ลักษณะแต่งกายจะคล้ายพระสงฆ์หรือเปล่า
คือจริงแล้วเนี่ยก็สวมชุดขาวเหมือนกับคนปฏิบัติธรรมทั่วไปนั่นแหละ

แต่เนื่องจากอดีตพระภาวนาพุทธโธมีอายุมาก
ลูกศิษย์ก็กังวลว่าอาจจะหนาวนะ
ก็เลยไปหาผ้าสีเนี่ยมาห่มมาพันให้เพื่อกันหนาว
มันก็เลยบางคนก็เลยไปเข้าใจผิดที่ว่าพยายามแต่งกายเรียนแบบสงฆ์เพียงแต่สีไม่ใช่
แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ถ้าเกิดเนี่ยเอาพวกนี้ออกเนี่ย
ไม่แต่ถ้าดูจริงชุดก็ไม่ได้เหมือนชุดพระสงฆ์อยู่นะ

มีการมีผ้าผูกเอวเหมือนชุดคลุมอาบน้ำคล้ายแบบนั้น
อาจจะมีตรงคอที่คลุมหน่อย
นี่นะฮะคือทางวัยยาวัชกรวัดก็บอกว่า
เนี่ยมันก็เป็นชุดทั่วไป
คล้ายชุดอาบน้ำธรรมดาด้วยซ้ำ ค่ะ
ที่ทางวัดทางวัยยาวัชกรวัดบอก
ท่านมาอยู่ที่นี่ ก็ในฐานะคารวาสลูกศิษย์คนหนึ่ง

อยู่ประจำที่นี่เนื่องจากว่าคุณแม่ของท่านอายุเยอะแล้ว
เก้าสิบ กว่า และท่านก็ตัวของท่านอาจารย์
ต้องใช้คำว่าไม่ใช่หลวงพ่อภาวนาพุทโธอดีต
และที่น้องบอกว่าการห่มจีวรก็ต้องขอชี้แจงว่า
ท่านไม่ได้ห่มจีวรนะครับถ้าจีวรก็คงจะต้องมีสังคติ
มีเป็นขันขอบขันตามกรอบระเบียบของคณะสงฆ์ เถรวาท และก็ไม่ได้ห่มแบบพระจีนด้วย
พระจีนเขาจะไม่ว่าจะเป็นอนัมนิกายหรือมหายานจะมีชุดลำรองมีกางเกง
มีชุดอยู่ภายใน ท่านเป็นเสมือนหนึ่ง เสื้อคลุมอาบน้ำถ้าน้องสังเกตดู
นะครับ ส่วนการที่ มีสีต่างๆก็เพราะท่านไม่ได้เป็นพระสงฆ์แล้ว
ท่านก็เสมือนหนึ่งเป็น คารวาสผู้ปฏิบัติธรรม
ฉะนั้นก็คือไม่ได้ยึดติดในเรื่องสี ถ้าเกิดว่าห่มจีวร
สีเหลืองหรือสีคล้ายๆกับแก่นขนุนเลยก็ตามแต่อันนั้นต้องถือว่า
มินเมในการแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ อันนี้ชุดจีนก็ไม่ใช่ นะครับ
ชุดถ้าน้องนึกให้ง่ายสุดก็คือชุดคลุมผ้าชุดคลุมอาบน้ำ
แต่ภาพที่น้องเห็นมีภาพของคณะสงฆ์หรือสามเณรวันนั้น
เป็นภาพที่ท่านได้ นำเอาพระไตรจตุปัจจัยถวายพระสงฆ์
และเมื่อพระสงฆ์ให้พร ในฐานะฆราวาสก็ต้อง ยกพนมมือรับ
นี่นะฮะที่ทางวัดได้ชี้แจ้งกับเรานะครับ
แล้วก็บอกว่าอดีตพระพนาพุทโธเนี่ยเพิ่งพ้นโทษมาสัก สามสี่ เดือน
ค่ะ ก็เลยมาพำนักอยู่ที่นี่ก่อนแต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปไปได้คลิป ตอนที่อดีตพระภาวนาพุทโธ

ที่สืบทอด องค์พระวิญญาณพระพุทธเจ้า นะ มา ยึกยำใบ คือเคารพพระพุทธเจ้ายิ่งกว่าใคร
เคารพพระพุทธเจ้ารักพระพุทธเจ้า นำเอาความเคารพ นำเอาความรัก นะมาให้ทุกคน
เวลาที่มีงานศพค่ะญาติญาติของผู้ตายเนี่ย
โดยเฉพาะวันก่อนชาปนกิจจะนิมนต์พระมาเทศ

แต่เราไม่แน่ใจวันนี้อาจจะเป็นวันวันไหนวันสวดวันเผา
หรือว่าเขาก็อาจจะเชิญกันมาเพื่อมามาพูดมา พูดมาคุยเรื่องธรรมะให้ฟัง

ท่านผู้ชมครับช่วงสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับวันนี้นะครับ
นายบุญเชิดกิติธารางกูล ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐมนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบวัดสัมพรานนะครับ
บอกว่าหลังจากเห็นภาพปรากฏในโลกโซเชียลแล้วเนี่ย
ทางสำนักพุทธก็ไม่สบายใจ
เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะเอ๊ะทำไมไม่มาตรวจสอบดูบ้าง
นี่คอมเมนต์มาแล้วบอกว่าสำนักพุทธอยู่ไหน

สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐมนะครับ
บอกว่าไม่สบายใจแล้วก็กังวลใจด้วย
เพราะเห็นภาพที่กลุ่มพระสงฆ์
โดยเฉพาะในกลุ่มพระสงฆ์เนี่ย
ดูภาพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับในกลุ่ม
นะครับ คือทางผอสำนักพุทธที่นครปฐมบอกว่า
มีเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมไปพนมมือไหว้อดีตพระภาวนาพุทโธด้วย
เจ้าอะไรนะคะ โอ้โห เจ้าคณะจังหวัดนครปฐม
ซึ่งถือว่าเป็นการไม่สมควร นะผิดวินัย
แล้วประชาชนก็ไม่สบายใจมากก็เลยต้องมาตรวจสอบนะครับ
การมาวัดสามพรานในวันนี้ มาถวายคำแนะนำกับเจ้าวาดวัดสัมพราน
พระครูกิจจาพุทธโธ ว่าหากนำอดีตพระภาวนาพุทโธ
มาสอนธรรมะมาให้ความรู้ประชาชนที่มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่
ก็ถือว่าทำได้แต่ถ้าพบว่าอดีตพระภาวนาพุทธโธ
มาสอนธรรมะให้กับพระสงฆ์ หรือมาสอนผิดเพี้ยนจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่
สำนักพุทธจะลงโทษและดำเนินการอย่างเด็ดขาด
ตามระเบียบและกฎหมายที่มีอยู่ทันทีนะครับ
ฐานทำให้ศาสนาพุทธพระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย
แต่ทางวัดเขาชี้แจงแล้วเขาบอกเป็นการ
ให้พรรับพร ค่ะ รับพรให้พร นะเป็นการไหว้ตอบพระของอดีตพระภาวนาพุทโธ
ส่วนเรื่องการแต่งกาย การแต่งกายของอดีตพระภาวนาพุทโธนะครับ
ทางสำนักพุทธจังหวัดนครปฐมบอกว่า ไม่พบว่าแต่งกายคล้ายสงฆ์หรือเป็นพระสงฆ์นะครับ

แต่ก็ทำความเข้าใจกับทางเจ้าวาดวัดสัมพรานแล้วว่าในอนาคตหากอดีตพระภาวนาพุทโธจะกลับมาที่นี่
เพื่อความสบายใจโอ้โหก็อาจจะกราบพระก็ได้ ยืนอยู่ใกล้ๆกันคู่กัน เพราะว่ายืนอยู่คู่กัน

ถ้าเราคิดในแง่นี้ก็กราบพระ
คิดในแง่คำชี้แจงของทางทางวัดก็คือน่าจะกราบพระ

เพราะอันนี้ก็จะมีภาพที่ ที่ตัวอดีตพระภาวนาพุทโธ
ก็ไปกราบพระรูปอื่นก็มี ใช่ไหมฮะ ค่ะ

ก็อย่างที่บอกนะฮะทางสำนักพุทธก็เลยแนะนำทางวัดสัมพรานว่า
ถ้าอดีตพระภาวนาพุทธโธจะกลับมาที่นี่
ก็บอกก็ใส่ชุดขาวห่มขาวนุ่งขาวก็ให้เหมือนคนปกติกันแล้วกัน

จะได้ไม่ต้องแบบไปดูแบบแปลกขัดไม่เกิดปัญหาขึ้นอีก
สำหรับอดีตพระภาวนาพุทธโธ
ในอดีตนี่ทำผิดกฎหมายแล้วก็ถูกดำเนินคดีนะครับ
ติดคุกนะฮะทางพุทธศาสนาเนี่ยถือว่าอาบัติร้ายแรง
ทางอดีตพระพานุโทไม่สามารถกลับมาบวชเป็นพระได้อีกนะครับ
ผมเองมาในวันนี้ก็มาพร้อมด้วย เจ้าคณะอำเภอ และผู้แทนเจ้าคณะตำบล เพื่อที่จะถวายคำแนะนำท่านเจ้าวาด ว่า หาก อดีตพระวนาพุทโธได้ มาถวายความรู้พระสงฆ์สามเณร หรือ ให้ข้อคิด สอนธรรมะแก่ประชาชน
หากเป็นประชาชนทั่วไปก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าการสอนธรรมะนั้น
ไม่ได้จำกัดว่าต้องพระอย่างเดียวนะครับ
แต่ถ้าหากว่าท่านจะถวายความรู้พระ พระก็ต้องรู้ว่า ท่านเป็น ฆราวาสแล้วนะครับ
จะประนมมือหรือกราบไหว้เหมือนเดิมที่เป็นอาจารย์ดั้งเดิมนะ

ท่านเจ้าวาดบอกว่าเป็น ลูกศิษย์ ได้ ซื้อมาให้ท่าน
ซึ่งผมก็ได้ถวายแนะนำเจ้าวาดไปว่า เนื่องจากว่าท่านอดีตพระวรรณโทถือว่าเป็นอาจารย์ของลูกศิษย์ที่นี่เยอะแยะนะครับ สิ่งที่เราได้จะบอกคือว่าอยากให้ท่านระมัดระวังในการ
สงฆ์หรือว่า ศาสนาซึ่งใกล้เคียงหรือสงฆ์อื่นเนี่ยท่านก็ต้องระมัดระวังเพราะมีกฎหมายควบคุมไว้อยู่นะครับ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะคุ้นๆชื่อภาวนาพุทโธบางคนอาจจะแบบเอ๊ะไม่แน่ใจว่า ผู้ชายคนนี้ ครับ
เขามีเรื่องมีราวอะไรเป็นที่รู้จักจากอะไร
เดี๋ยวเราไล่เรียงย้อนให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันนะคะ
คือถ้าปัจจุบันนี้เขาอายุเจ็ดสิบสอง ตอนนี้อายุเจ็ดสิบสองนะฮะ แต่ถ้าเรื่องเก่าๆนี้ต้องย้อนไปนู่นเลยโอ้โหอ่าใช่ค่ะ
ย้อนกลับไปเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เลยนะคะ กลับไปไกลเลยค่ะ

อดีตพระภาวนาพุทธโธหรือว่านายจำลองคนซื่อคนนี้เนี่ยนะคะเป็นข่าวฮือฮาปีสามแปด
เขาตั้งตัวเป็นพระวิปัสนากรรมฐาน
แล้วก็อุปการะเด็กชาวเขาจากจังหวัดแม่ห้องศรแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่

โดยนำเด็กเนี่ยมาพักอาศัยภายในวัดสามพราน
แล้วก็มีแม่ชีที่อยู่ภายในวัดเป็นพี่เลี้ยง

หลังจากนั้นปรากฏว่ามันมีเรื่องแดงขึ้นมา
เพราะญาติของเด็กหญิงชาวเขาอะค่ะ
บอกว่า อดีตหลวงพ่อพระภาวนาพุทธโธเนี่ย
ข่มขืนและกระทำอนาจารย์เด็กที่ตัวเองรับอุปการะให้มาอยู่ในวัด
ก็เลยมีการไปร้องเรียนต่อกรมการศาสนาตำรวจกองปราบปราม
สุดท้ายตรวจสอบจนรู้ข้อเท็จจริงว่าทำจริง
กระทำชำราวและล่วงละเมิดเด็กชาวเขาจริงนะคะ
แล้วก็ทำมาเจ็ดปีแล้วค่ะ
ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึง สองพัน

คือภาพที่ตำรวจเนี่ยมาจับกลุ่มอดีตพระภาวนาพุทธโธ
ภาพที่ท่านผู้ชมได้ชมเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในอดีตนะฮะ

ใช่เพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยที่เขาเป็นที่รู้จักก็คือว่า
โอ้โหเหมือนเป็นพระสายธรรมเป็นพระช่วยเหลือเนอะ
รับอุปการะเด็กมาให้ได้เรียนหนังสือให้ที่อยู่อาศัย
แต่สุดท้ายมันกลายเป็นการข่มขืนอนาจารย์เด็กอะค่ะ ครับ
นายจำลองคนนี้นะคะถูกจับฐานข่มขืนกระทำชำราวหญิง
อายุไม่เกินสิบสามปีและไม่เกินสิบห้าปีที่ไม่ใช่ภรรยาของตัวเอง
เขาต่อสู้ในชั้นศาลนะคะสู้มายาวนานกว่าเก้าปีเต็ม
สารชั้นต้นพิพากษา อดีตพระภาวนาพุทโธและบรรดาแม่ชีพี่เลี้ยง
ฐานเป็นผู้สนับสนุนเป็นธุระจัดหาให้จำคุกหนึ่งร้อยหกสิบปีค่ะ
แต่ว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยสามารถจำคุกได้จริงเนี่ยคือแค่ห้าสิบปีเท่านั้น
โทษของอดีตพระภาวนาพุทธโธแล้วก็เหล่าแม่ชีเลยเป็นการจำคุกห้าสิบปี
เขาก็ยื่นอุทธรณ์สารอุทธรณพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
เขาก็ยื่นดีกาสารดีกาก็พิพากษายืนตามสารชั้นต้น
โอ้โหตอนนั้นก็คือเป็นข่าวดังจริงนะคะ
สื่อเนี่ยประโคมข่าวกันแทบจะทุกสำนักเลย
แล้วเขาก็ติดคุกเข้าคุกไปแต่ลองนับนิ้วดูวันนี้ปี สองพันห้าร้อย
นายจำลองคนซื่อคนนี้ออกจากเรือนจำมาแล้ว
ออกมาแล้วก็อย่างที่บอกว่าออกมาเป็นคาราวาส ไปอยู่สำนักสงฆ์เดิมที่เคยอยู่ ครับ
แต่มันก็มีภาพที่หลายคนกังขาหรือข้องใจออกมา
ที่ว่ามีการไปกราบไหว้บูชากันมีการถือไมค์เหมือนประหนึ่งว่าจะเป็นคนเทศ
มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งว่าเอ๊ะ ความเหมาะสมเป็นยังไง
ตกลงแล้วเขาออกมาอยู่ที่วัดในฐานะอะไร
จริงจำคุกไปนี่ก็ยังไม่ถึงห้าสิบปีนะคะ
ก็คงจะมีการลดโทษตามวาระตามขั้นตอน
จากหนึ่งร้อยหกสิบปีจำคุกจริงได้ห้าสิบปี
แล้วก็ลดออกมาอีกจนเนี่ยค่ะล่าสุดก็คือออกจากเรือนจำมาแล้ว
นี่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยในอดีตเนี่ย

ท่านผู้ชมครับมันยังมีอีกกรณีหนึ่งนะฮะ
เอาเรื่องของตัวอดีตพระภาวนาพุทธโธ
ตรงนี้เราก็ได้รับคำชี้แจงจากทางวัดแล้ว ค่ะ

แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ที่วัดแล้วนะออกไปแล้ว
แต่พร้อมกับเรื่องนี้เนี่ย
มันมีคลิป การขนไม้ตะเคียน
ไม้ตะเคียนอย่างที่ทราบคือไม้ห่วงห้าม

คือใครไปเจอที่ไหนตามแม่น้ำลำคลองไปเจออะไรมาก็แล้วแต่เนี่ย
ต้องไปแจ้งทางป่าไม้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก่อน

แล้วเขาอนุญาตท่านจะเอาไปตั้งที่วัดตั้งที่ไหนอะไรยังไง

แต่มีคลิปนี้ขนไม้ตะเคียนโอ้โหต้นขนาดเนี้ย

ในคลิปเนี่ยเสียงในคลิปเนี่ยพูดกันลักษณะประมาณว่า
เอามาสร้างบันไดขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึง
แล้วก็มีพระมีคนในวัดมาช่วยกันยกต้นตะเคียนเนี่ย

ในการได้ทำพิธีรับขวัญ
เชิญเอาวิญญาณเจ้าป่าได้มาประดิษฐานอยู่ณสถานที่วัดสามพรานเพื่อได้เป็นมงคล ยันโต
ยาโมเลสกยา นันทิวัตโน
เอวังต
วังวิจโย โหหิ
นี่คือพิธีรับขวัญไม้ตะเคียน

นั่นก็คือนายจำลองคนซื่อ

คำถามก็เอาละถ้าถ้าตัดเรื่องของอดีตพระภาวนาพุทธโธไปเนี่ย
มาร่วมทำพิธีอะไรกับสงฆ์อะไรก็เหมาะสมไม่เหมาะสม
ทางสำนักพุทธก็ไปตักเตือนแล้วนะ

พระครูกิจจาพุทโธท่านจ้าวาดวัดสัมพรานนะครับ

บอกว่าที่วัด

มาเนี่ยคือเอามาสร้างเป็นทางบันไดขึ้นลานเจ้าแม่กวนอิม
เจ้าวาดชี้แจงว่าไม้ตะเคียนเนี่ยมีสามท่อน
ได้รับมาตั้งแต่ปีสองห้าหกสามจากพระอธิการปรีชาจิตตะสวโล
ท่านเป็นเจ้าวาดวัดรัตนบรรพฤษที่จังหวัดรัชบุรี
ที่ได้ซื้อมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อจะเอาไปก่อสร้างเสนาสนะในพุทธศาสนาแล้วทีนี้มันเหลือ
จึงนำไม้ตะเคียนสามต้นมาถวายให้กับวัดสามพราน นี่ที่มาเป็นอย่างนี้นะครับ ค่ะ
โดยไม้ตะเคียนท่อนแรก กว้างห้าร้อยห้าสิบเซนติเมตรยาวสิบห้าเมตร
ไม้ตะเคียนท่อนที่สอง กว้างสี่ร้อยสี่สิบเซนติเมตรยาวสิบห้าเมตร
และไม้ตะเคียนอีกท่อนหนึ่งนะครับกว้างสามร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรยาวสิบห้าเมตร
เจ้าวาดวัดสามพรานยืนยันว่ามีเอกสารซื้อขายอย่างถูกต้อง
เป็นไม้ตะเคียนที่ตัดอยู่ในที่ดินสอปกรก่อนที่ทางวัดสามพรานจะนำไม้ตะเคียนมาใช้
และได้ไปแจ้งไปลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจสพสามพราน
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าไม่ได้ไปลักลอบเอามาจากไหน
ค่ะ ถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่าง
เมื่อวานเหมือนกับข่าวออกไปครับมีในส่วนของ ไม้ที่เป็นเหมือน

ตรงทางขึ้น ไม้ไม้ไม้นี่ถูกต้องตามกฎหมายลูก ไม้ไม้นี่คือมีครูบาอาจารย์นำมาถวาย คือท่าน
ครับ อันนี้มีเอกสารถูกต้องหมดเลยจ้ะ
มีการ เลยจ้ะเพราะว่าเป็นไม้จากพื้นที่
ครูบาอาจารย์ท่านได้ทำการซื้อขายกันมาเพื่อมาสร้างศาลาท่านแล้วมันเหลือ
ท่านก็เลยเห็นว่าน่าจะมาถวายทำคุณประโยชน์เพื่อศาสนาท่านก็เลยถวาย
วันที่ท่านนำมาถวายก็ได้เอาไปลงบันทึกประจำวันที่สน.สามพราน
นี่ค่ะก็เป็นคำชี้แจงจากเจ้าอาวาสนะคะ
ก็คือไม่เจออดีตพระภาวนาหรือว่านายจำลอง
ก็เลยอ่าถ้างั้นขอเดินสำรวจโดยรอบวัดสามพรานหน่อย
เพราะว่าโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการจริง
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่นี้เนี่ยนะคะ
หอพญามังกรตะกายฟ้านะคะ
สร้างไว้ใหญ่โตมโหลานจริงค่ะ
หอนี้เนี่ยนะคะเป็นหอที่ตั้งสูงตรงานอยู่กลางวัดแล้วก็
ถูกทำให้เป็นห้องสำหรับเกจิหรือพระทุดง
ให้มาพักที่นี่ได้หนึ่งร้อยแปดห้องนะคะ
ส่วนพื้นที่บริเวณโดยรอบหอพญามังกรตะกายฟ้าเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตดีนี่คือเรา ลองลองไปดูอะลองดูรอบเนี่ยค่ะ
ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่ามีรอยมือแล้วก็รอยเท้าอยู่ที่พื้นปูนล้อมรอบหอค่ะ
นี่ค่ะแบบนี้เหมือนปั๊มรอยมือรอยเท้าเอาไว้ไปนั่งไล่นับดูเนี่ย
รอยนะคะเขาบอกว่าเป็นการสะท้อนถึงการปฏิบัติธรรมตาม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์
และรอยเท้ารอยมือนี้ก็คือจำนวนผู้ที่เคยมาปฏิบัติธรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบันค่ะ
หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วคือพอเป็นเป็นวัดหรือเป็นสำนักสงฆ์เนี่ย
มันจำเป็นจะต้องมีหอที่มันยิ่งใหญ่ตะการตาอะไรขนาดนี้เลยเหรอ
เขาบอกมันมีที่มาในการสร้างค่ะ ทำไมฮะ
ทีมข่าวเราได้คุยกับนายชะนันตชัยพฤกษุการเป็นวัยาวัจกรประจำวัดสามพรานนะคะ
เขาบอกว่าคือเดิมทีเนี่ยอดีตพระภาวนาพุทธโธเนี่ยจำวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในเขตธนบุรี
จนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มีลูกศิษย์ที่ศรัทธามากๆ ถวายที่ดินให้ที่อำเภอสามพรานเนี่ยสี่ไร่

ท่านก็รับไว้ แล้วก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงกับที่ดินตรงนี้ดีให้มันเกิดประโยชน์
อันนี้วัยยาวัจกรเล่าให้ฟังนะคะ ก็บอกว่าอดีตพระภาวนาเนี่ย
ก็เลยจับโฉนดมาจับไว้ในมือแล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็เห็นภาพนิมิตค่ะ
นิมิตถึงที่ดินแปลงนี้ว่าจะมีลานกว้างเป็นวงกลมอยู่ตรงกลาง
เพ่งไปใกล้ก็มีสัตว์เหล่าถวยเทพอาศัยปกปักรักษาผืนดินอยู่ตรงนี้
ท่านเลยบอกว่าลืมตาขึ้นมาปุ๊บเอาไปเลย
ตัดสินใจไปทุดงที่สามพรานเลยแล้วก็นั่งปฏิบัติธรรมที่ตรงนี้
หลังจากนั้นก็ตัดสินใจสร้างเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
ก่อนจะมีการทำเรื่องไปถึงพระผู้ใหญ่ในการจัดตั้งวัดสามพรานขึ้น
หลังจากนั้นค่ะนิมิตยังไม่จบนะคะ พระ
อดีตพระภาวนาพุทธโธก็ยังเห็นนิมิตอีก
เหล่ามังกรเห็นพญานาคว่ายน้ำอยู่แถบใกล้ใกล้วัด
เหมือนมาทวงสัญญาในนิมิตแรกที่บอกว่าเห็นเหล่าถวยเทพที่เป็นสัตว์เป็นเทพอะไรอย่างเงี้ย ครับ
อยู่ปกปักรักษาผืนดินก็เลยคิดว่าอะงั้นต้องสร้างแล้ว
ต้องสร้างจุดที่ให้เหล่าถวยเทพเหล่านี้ได้มีที่สถิตอยู่
ก็เลยตัดสินใจสร้างหอพญานาคตะกายฟ้าขึ้นในปี สองพันห้าร้อย

เดิมทีนั้นจากตรงสิ่งที่ท่านมาเริ่มแรกตรงวัดสัมพรานเนี่ย
มันเป็นร่องสวน มันเป็นพื้นที่ของเกษตรกร นะครับ
ในนิมิตท่านเนี่ยก็คือ เห็นว่าตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นรูปของสัตว์ ที่เป็นรูปของพญามังกรเลยนะครับ
ก็จะมีภาพประวัติศาสตร์อยู่ตรงบริเวณปฏิมากรรมแกะกระจกอยู่ตรงตึกมังกรด้วยซ้ำไป
ซึ่งเกิดจากการที่ท่านได้เจริญภาวนาในสมัยนั้นนะครับ
ก็ยังเป็นความท้าทายเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยมีที่ไหน
เราได้ดำเนินการจัดทำในขณะนั้นครับ
เราก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะได้ชัดเจนกันว่าเออตกลงเนี่ยเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่แหละ